เกษตรทำเงินพามารู้จักกับทุเรียนอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีราคาสูง
เนื้อทุเรียนมีความหอม เหนียว นุ่ม อร่อย นั่นก็คือพันหลงลับแลครับ
พามาที่นี่เลยครับสวนทุเรียนที่อยู่ที่ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่
จังหวัดตราดเจ้าของสวนก็คือคุณภัยศาลเจริญสุขอายุห้าสิบปี
ที่นี่คุณภัยศาลดูแลต้นทุเรียนในแบบธรรมชาติมาสี่ปีแล้วครับ
และพันหลงลับแลอีกสามต้น
ส่วนทุเรียนพันหลงลับแลที่ใครก็ไม่นิยมปลูกขายกันเท่าไหร่
เพราะยังไม่เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศในแถบเอเชียนั้น
ทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแลจึงเป็นเพียงทุเรียนริมรั้ว
แต่ทำไมที่สวนของคุณภัยศาลทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแล
ถึงมีค่ามากล่ะครับ
หลงลับแลเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งทุเรียนเลย
เพราะว่าเขาบอกว่ามันอร่อยที่สุดแล้วมันก็ไม่มีตามท้องตลาด
ผมได้ซื้อพันธุ์มาปลูกสามต้นทั้งข้างหลังด้วยทั้งต้นนี้ด้วย
ก็ติดลูกค่อนข้างดีครับ
คุณภัยศาลจะเน้นการปลูกและการดูแล
โดยไม่ใช้สารเคมีในสวนเลยนะครับ
จะปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติ
ทำให้เนื้อทุเรียนมีความหอมเหนียวนุ่มอร่อย
เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า
ทุเรียนชุดแรกที่เก็บขายได้ก็ราวช่วงหลังสงกรานนะครับ
ประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ลูกเลยล่ะครับ
อยากรู้ครับอยากรู้ลูกค้าที่มาซื้อหรือสั่งจอง
มาจากไหนกันบ้างล่ะครับคุณภัยศาล
มีมาจีบกันทุกวันครับมาจีบตามเฟซบุ๊ก
มาจีบตามออนไลน์แล้วก็มาถึงสวนคือเขาจองค่ะก็
ราคาโดยรวมๆก็ประมาณสองร้อยบาทนะครับ

นี่คือการจองทุเรียนพันหมอนทองนะครับคุณผู้ชม
กิโลกรัมละไม่ต่ำกว่าสองร้อยบาทแน่นอน
แล้วทุเรียนพันหลงลับแลล่ะครับขายที่ไหน
หลงลับแลมีคนมาติดต่อแล้วกิโลหนึ่งสามร้อยนะครับ
แต่เป็นพี่น้องชาวกัมพูชาเขาจองหมดเลย
เพราะเขาอยากรู้ว่าหลงลับแล มันชื่อเสียงดัง
มันรสชาติยังไงแล้วมันไม่มีตามท้องตลาด
พอเห็นเราทำได้ลูกเขาก็จองหมดเลย
และที่สำคัญคุณภัยศาลจะตัดทุเรียนที่แก่จัดเท่านั้น
ก่อนที่จะส่งไปให้พ่อค้าชาวกัมพูชา
สุดยอดไปเลยครับคุณภัยศาล
ทุเรียนทุกสายพันธุ์ในสวนแห่งนี้ถูกสั่งจองไปหมดแล้ว
แบบนี้ก็เป็นเกษตรกรที่ยิ้มได้แล้ว
เพราะสวนแห่งนี้เป็นเกษตรทำเงิน
โอ้ สายทุเรียนนี่น่าจะถูกอกถูกใจหลงลับแล

ไปจีบไปจีบมาเป็นแฟน

ถ้าไม่จีบจะไม่ได้กิน เออถูกต้องค่ะคุณ เอาไว้